อีกเรื่องหนึ่งที่มีการแชร์ผ่านทางโลกออนไลน์ตอนนี้
เขามีหญิงสาวไปถ่ายภาพเรือกับหลักกิโล

สุดท้ายบอกว่าเป็นการเข้าข่ายความผิดอาณาจารย์
รวมทั้งผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ

ตอนนี้กำลังส่งต่อในโลกโซเชียลนะครับ
ซึ่งต้องขออนุญาตเบอร์เพราะว่าภาพไม่สามารถให้เห็นได้
อาณาจารย์เข้าข่ายอนาจารย์ไงคุณ
ภาพของหญิงสาวเปลือยครับถ่ายกับหลักกิโล
ที่แชร์กันในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวาง

ซึ่งล่าสุดเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกชำนาญชำนาญกิจ
ผู้กำกับการสพปลายพระยาบอกว่า
ภาพที่เห็นเนี่ยไปตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่าอยู่ในเขตของจังหวัดสุราธานี
ฝั่งขาเข้าอำเภอปลายพญาที่กระบี
ซึ่งรอยต่อของอำเภอปลายพญาระหว่าง
ระยะห่างประมาณสิบห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าภาพนี้ทราบว่ามีการถ่ายมานานแล้ว
แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าพบเข้าข่ายอาณาจารย์
ก็ต้องดำเนินการรวมทั้งมีความผิด